ถ้าพูดถึงวงการเกาหลีตอนนี้ต้องสั่นสะเทือนแล้ว
ขึ้นไปถึงที่ห้องได้อย่างเป็นการส่วนตัวเลย
เนื่องจากว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งสองคน
หากทางค่ายตอบกลับมาแบบนี้เหตุการณ์นี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงอยู่นะ
เพราะเขาไม่อาจจะคอนเฟิร์มได้เพราะฉะนั้นก็รอดูภาพคู่กันต่อไปแล้วกัน

ก็มีบรรดาฟอลลอเวอร์แล้วก็แฟนเข้าไปเม้นต์กันเยอะเลย

ตอนนี้ก็ไม่รู้นะเราไม่สามารถฟันทงได้